แล้วก็ทำให้เสียชีวิตเนี่ยนะคะไปดูกันหน่อยเพราะว่าทางสามีเนี่ย
ล่าสุดคือตำรวจก็มีการส่งไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีแล้ว
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยส่วนบรรยากาศในงานศพของบ้านภรรยา

ภรรยาก็คือนางสาวช่อลัดดาธารวรรณอายุ สามสิบแปด ปี
ก็มีการจัดงานศพอยู่ที่บ้านที่หมู่เก้าบ้านแสงอรุณ
ตำบลโนนทองอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น

แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพด้วยนะคะ
ทีนี้เรื่องของการช่วยเหลือการให้กำลังใจการเยียวยา
เมื่อวานค่ะทางด้านนายสันติเหล่าบุญเสงี่ยม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้เข้าให้กำลังใจครอบครัว

จากทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นนะคะ
มอบเงินช่วยเหลือเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แล้วนอกจากนี้ก็เตรียมที่จะช่วยเหลือ
เรื่องของการศึกษาของลูกสาววัยสิบสองปี

ให้น้องได้กลับมาเรียนโรงเรียนใกล้กับบ้านของคุณยาย
ส่วนความสามารถของน้องวัย สิบสอง ปีเนี่ยนะคะลูกสาวของคุณช่อลัดดา
คือน้องเขามีความสามารถเรื่องการร้องเพลงเรื่องการแสดง
น้องเขาเคยไปเรียนกับคุณครูอ้วนคุณครูอ้วนมณีนุสเมรสุดนะคะ
แล้วก็คว้ารางวัลการแสดงความสามารถต่างมามากมายเลย
ตรงนี้ทางหน่วยงานเขาก็จะมีการประสานกับทางโรงเรียน
ให้เอาความรู้ความสามารถที่ได้จากการเรียน
มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนในโรงเรียนด้วย
แล้วนอกจากนี้นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ก็มีคำสั่งให้ทางสาธารณสุขอำเภอแวงใหญ่
ส่งทีมแพทย์ไปเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
ดูเรื่องการรักษาให้กับลูกสาวของผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะคือเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายเนี่ย
ลูกสาวจะมาแสดงความสามารถคือร้องเพลงในงานศพ
ให้กับผู้เป็นแม่ครั้งสุดท้ายนะคะ
ทีนี้ดูทางด้านผู้ต้องหาบ้างค่ะ
ผู้ต้องหาก็คือนายคำตันสิงหานาฏผู้เป็นสามี
เมื่อวานตำรวจนครบาลสนตำรวจนครบาลท่าข้าม
คุมตัวผู้ต้องหาไปส่งสารอาญาธนบุรี
แล้วก็คัดค้านการประกันตัว
ซึ่งนายคำตันเองก็ไม่ได้ยื่นคำร้อง
แล้วก็ไม่ได้มีหลักทรัพย์ในการประกันตัวในชั้นฝากขัง

เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เลยนำตัวผู้ต้องหา
ไปคุมขังยังเรือนจำพิเศษธนบุรีค่ะ
คุณผู้ชมครับเข้าไปดูในเพจชมรม
ช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมนะโอ้โหร้อนแรงมาตลอด
ระยะเวลา สองถึงสาม วันนี้เลยนะครับ
กับกรณีที่นายอาชิริยะถือเป็นผู้เรียกร้อง
ขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของนางสาวช่อลัดดา
ก่อนหน้านี้มีการโพสต์ไว้แบบนี้
ผมไล่อ่านผมไถอ่านดูบางข้อความนะ
เหตุผลที่ผมต้องปะทะเดือดเพราะโกรธ
ที่ว่าลูกสาวของคุณช่อระดาโกหก
หมอพูดแบบนี้ได้ยังไงหมอพูดไม่จริงต่างหาก

เป็นถึงหมอขออภัยใช้คำนี้ตามที่นายอาชียะโพสต์
เป็นถึงหมอแก่หัวหงอก
ทำไมไม่มีคุณธรรมจริยธรรมบ้างเลย

มีการดัดแปลงอาคารมีการขออนุญาต

โรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิ

ปิดบัญชีโรงพยาบาลพระราม๒

ผมจะไลฟ์เมื่อวานนี้ช่วงค่ำ
นายชะยะมาตามสัญญาการ

เพราะนายอาชียะไลฟ์ไว้นะครับ
ผมดึงไลฟ์บางส่วน

เฟซบุ๊คชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม

โดยนายอาชียะไลฟ์ไว้แบบนี้ครับ

คือคนขับรถแท็กซี่คันแรก

นางสาวช่อลดาพร้อมลูกสาว
วัยสิบสองปีจากบ้าน
มาส่งที่โรงพยาบาลพระราม๒

คันแรกจากบ้านนางสาวช่อลดา

ส่งนางสาวช่อลดาจากพระราม๒

ซี่คันแรกถือว่าเป็นพยานคนสำคัญ
ซึ่งให้การชัดเจนว่าไม่มีหมอ
ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลพระรามสอง

และสองเรื่องของอาการของนางสาวช่อลดา แท็กซี่บอกแบบนี้ว่าอาการเนี่ยบาดเจ็บสาหัส ใบหน้าบิดเบี้ยวไปครึ่งครึ่งซีกแล้ว แต่พอไปถึงโรงพยาบาลพระรามสอง

และยังไม่เห็นมีการประสานส่งต่อไป

นี่ครับนายชะยะเปิดเผยเรื่องของแท็กซี่

ที่นายอาชียะดึงข้อมูลมาไลฟ์

เรื่องของผลชนะสูตรศพเบื้องต้น
ระบุสาเหตุการตายเกิดจากระบบหายใจและการไหลเวียนโลหิตล้มเหลวจนถึงเวลาปิดบัญชีโรงพยาบาลพระรามสองแล้ว จึงถึงเวลานี้แล้วเพราะสามารถแจ้งความคดีอา ค่ะ
กับผู้บริหารที่ปรึกษาและหมอ
ในข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ

เพื่อให้ตรวจสอบอาคารของโรงพยาบาล

และโรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิ
โรงพยาบาลเครือข่ายของโรงพยาบาลพระรามสอง
ว่ามีการก่อสร้างต่อเติมตรงตามแบบ

ส่วนความคืบหน้าการสอบสวนโรงพยาบาลพระรามสอง

นายแพทย์นัทธวุฒิประเสริฐศิริพงศ์

เพราะต้องนำเข้าคณะกรรมการสอบสวน

เรื่องต้นพบความผิดมีโทษทั้งจำและปรับ

พบว่ามีความผิดเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนการชดเชยเยียวยาแก่ผู้เสียหายนั้น

สามารถพูดคุยตกลงค่าเสียหายกันเองได้นะครับ